ศรีชา ขอสาบานว่าขอสาบานว่า
ลูกตัวเอง ถ้า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง

ภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามวันเจ็ดวัน
ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า
ถ้าข้าพเจ้ามีส่วนรู้เห็นเป็นใจ
ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ การเสียชีวิตในครั้งนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ
ขอให้ชิบหาย ขอให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ลุงพลบอกว่า ไปสาบานกันไหม วัดพระแก้ว ไม่ต้องถึงกับเอาตายอะ
เอาแค่ชิบหายก็พออันนี้ขออนุญาตนะฮะตามคำพูดเขา
ผมเสนอให้ไปวัดภูผาแอก ที่วัดภูผาแอกของเราค่ะ
ที่บ้าน ครับ ค่ะใช่ที่วัดถ้ำที่บ้านของเรา อืม
ลุงพลบอกไม่ต้องเอาถึงตายเอาแค่แบบเนี่ย หายก็พออย่างเงี้ย
ขอให้เป็นคนทำจริง เฉพาะคนที่ทำจริงๆเท่านั้น ครับ
ครับ ข้าพเจ้า นางสาวิตรีวงศรีชา ขอสาบานว่าเราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้มีอันเป็นไป ข้าพเจ้า นายอนามัยวงศ์ศรีชา ขอสาบานว่า เราไม่ได้ฆ่าลูกตัวเอง ถ้าผิดคำสาบาน ขอให้
มีอันเป็นไป ภายในสามวันเจ็ดวัน ภายในสามวันเจ็ดวัน
ข้าพเจ้านายชัยพลวิภา
ได้มากราบคารวะหลวงปู่ลิ้น ทีฆปัญโญ
ลูกขอมาสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านกกอกว่า
ถ้าข้าพเจ้า มีส่วนรู้เห็น เป็นใจ ทำให้เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ได้รับ การเสียชีวิตในครั้งนี้
ขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้า เกิดการวิบัติ ขอให้ชิบหาย ขอให้ตายโหงตามน้องชมพู่ไปด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ
ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้ทำถ้าเราบริสุทธิ์ใจ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับชมพู่ผมเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านไม่ทำร้ายคนดีครับ
เรามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มั่นใจล้านเปอร์

ยังไม่จบยังมีการแบบให้ไปสาบานกัน
ผมเชื่อว่าถ้าถ้ามีอะไรที่มันสามารถทำให้ผมเป็นผู้บริสุทธิ์ ผมเชื่อว่าผมกล้าไปทุกสถานที่ครับ
ลุงอยากไปที่ไหนนะคะ จะไปสาบานกับพ่อแม่ ก็ผมพูดไปแล้วครับว่าผม
อยากไปสาบานที่วัดพระแก้วครับ หรือแม้กระทั่ง ไป

ถ้ามีสื่อมาด้วย แล้วเสนอออกไปเลยว่าทุกคนทำเหมือนกันเนี่ย
ผมว่าทุกคน ใช่ มาวันเดียวกันเวลาเดียวกัน
ถ้ามาวันเดียวกันได้ยิ่งดีครับ เพราะทุกคนจะได้รู้ว่าเรามาทำจริงๆ
ไม่ใช่ว่าขึ้นมาแล้วไม่รู้อธิบายหรือว่าสาบานอะไรไปบ้าง
ไม่รู้ต้องมาพูดประโยคเดียวกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างพูดไป
ไปในทางของตัวเอง ผมจำไม่ได้นะครับว่าผมเคยสาบานเรื่องอะไรบ้าง
เพราะการสาบานเนี่ยไม่ใช่อยู่ๆแล้วจะเอ่ยกันขึ้นมาลอยๆครับ
คือจำไม่ได้เพราะสาบานหลายครั้งหรือว่ายังไงลุง
ก็มีมีบ้างครับอาจจะมีบ้างที่เคยสาบานครับ

เรื่องที่เราทำไม่ดีกับครอบครัวอะไรประมาณนี้

ไม่ครับยังไม่เคยทำครับครั้งนี้ครั้งแรกครับครับ
ลุงพลครับที่ลุงพลบอกว่าทุกคนคำว่าทุกคนเนี่ยหมายถึงพ่อแม่ชมพู่รู้รู้ว่า
ญาติพี่น้องทุกคน ญาติพี่น้องทุกคนครับ หรือแม้กระทั่งพ่อตาแม่ยายครับ
ทุกคน ที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่เป็นทายาทน้องชมพู่ ครับ